เราได้เห็นในโลกโซเชียลพูดถึงข่าวนี้
แล้วก็ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอินตลอดทั้งวัน
ทีแรกพอผมเห็นข่าวผมก็ยังไม่เชื่อนะ
คือเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรเป็นการส่วนตัวอะไรกับน้องเขาหรอก
แต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันเร็วไป
มันเร็วไปสำหรับดาราวัยรุ่นหรือว่าเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอายุยี่สิบปี
ใช่ค่ะแล้วเราเห็นน้องมาตั้งแต่เด็กน้องตั้งแต่หกขวบน้องก็เล่นละครแล้ว

คือคุณแม่บอกว่าไม่เชื่อตอนแรกคุณแม่ไม่เชื่อเลยว่าลูกสาวตัวเองจะเสียชีวิต
เพราะว่าอยู่กันสองคนแม่ลูกคุณแม่หย่ากับสามีก็อยู่ด้วยกันสองคนกับลูกสาว
แล้วก็คุณแม่บอกว่ารถคันนี้ที่เกิดเหตุเพิ่งซื้อให้
ตัวเพื่อนชายคนสนิทของน้องอินก็บอกว่าน้องอินเพิ่งได้รถใหม่มา

คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้น้องก็ขับรถเร็วพอสมควร

แล้วก็มีประเด็นที่ต้องชี้แจงเรื่องของรถล่ะค่ะ
พูดถึงว่าทำไมพอดูภาพที่จุดเกิดเหตุ
ถุงลมนิรภัยที่ฝั่งคนขับไม่ทำงาน
คือวันนี้เดี๋ยวเราตามให้ทุกแง่มุมนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้นำร่างของน้องนะครับน้องอินซึ่งชื่อจริงก็คือนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการี
อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ มาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะครับ
น้องอินประสบอุบัติเหตุ รถที่ขับมาชนต้นก้ามปูที่บริเวณสะพานข้ามทางรถไฟ
ถนนหมายเลขเก้าตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ ที่เข้าไปถึงที่เกิดเหตุ
ได้เข้าไปนำร่างน้องออกมาจากรถนะครับบอกว่าตอนเช้าเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ประสบอุบัติเหตุ
อยู่ที่ไหลทางในสภาพพังเสียหาย ห่างจากคอสะพานข้ามทางรถไฟประมาณ ยี่สิบ เมตร
แล้วก็ห่างจากต้นกล้ามปูประมาณสองเมตรนะครับ
โดยที่ต้นกล้ามปูมีร่องรอยคล้ายถูกชนแล้วก็มีคนติดอยู่ภายใน
อยู่ในสภาพที่กระโหลกศีรษะแตกข้อมือขวาหัก
ส่วนร่างกายมีรอยฟกช้ำมีเลือดไหลเป็นจำนวนมาก
ตอนที่ไปถึงเนี่ยคือตรวจแล้วไม่พบสัญญาณชีพจรแล้วนะฮะ
คือหยุดหายใจไปแล้วเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาช่วยกันนำร่างน้องออกมาจากรถนะครับ

จากนั้นก็มีการตรวจสอบชื่อแจ้งให้ญาติทราบ
แล้วก็พามาส่งที่นิติเวช โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ตอนงัดร่าง
ไม่ยากครับเพราะว่า ฟาดแรงครับเศษรถอะพวกประตงประตูอะกระเด็นออกไปหมดเลยครับ มันเลยงัดแค่นิดเดียวแล้วก็ศพก็ออกมาเลยครับ ประมาณสิบนาทีครับถึงจะเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ครับ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ น้องเขามาคนเดียวใช่ ใช่ครับมาคนเดียวครับก่อนชนต้นไม้ชนเสาไฟก่อนครับ ชน เป็นป้ายบอกทางครับ ห่างห่างจากต้นไม้ ประมาณ ไม่ถึงร้อยเมตรครับ สิบเมตร
ไม่ไกลครับไม่ไกล แต่ คือมันจะเป็นสะพานคอสะพานเล็กก่อน
แล้วก็จะขึ้นสะพานใหญ่กลัวจะกระโดดคอสะพานแล้วหลุดตรงนั้นนะครับ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในท้องที่ของสพบังปะอินนะฮะ
รัญญานนท์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่าไม่มีรถยนต์คู่กรณีนะครับ
แล้วบนถนนก็ไม่มีรอยเบรกจึงคาดว่าขณะเกิดเหตุน้องอินขับรถมาเพียงลำพัง
โดยตั้งแต่จุดที่รถตกถนนมีรอยถลายไปไกลกว่าห้าสิบเมตร
ก่อนจะพุ่งเข้าชนกับต้นไม้ใหญ่ในลักษณะเป็นการพุ่งชนที่รุนแรง
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็รถยนต์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ท่านพันตำรวจเอกสง่ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีพยานบุคคลหรือภาพจากกล้องวงจรปิดจากรถ
ที่อยู่บริเวณดังกล่าวในช่วงเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปสอบสวนให้ได้ว่า
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยจนรถวิ่งไปตกถนนเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร
คือตำรวจเขาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ขณะนี้ไว้ห้าประเด็นครับคุณเขียนมาสอน
ก็คือถนนลื่นจากฝนตกนะฮะสองคือหลับในสามใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
มึนเมาหรือว่าห้าปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นตกใจเพราะมีรถคันอื่นมาตัดหน้านะฮะ
แล้วก็ต้องไปสอบปากคำญาติกับเพื่อนว่าผู้เสียชีวิตที่ขับรถมาในที่ดังกล่าวเนี่ย
มาได้อย่างไรจะไปที่ไหนหรือว่ากลับมาจากที่ใดเพราะว่าที่พักอาศัยของผู้เสียชีวิต
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา ค่ะคือคนใกล้ชิดของน้องอินก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
น้องอินไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยาจังหวัดชลบุรี แล้วก็ขับรถไปส่งเพื่อนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่งเพื่อนเสร็จเรียบร้อยก็จะไปหาเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละ แล้วก็มา
ซะก่อน ค่ะ แล้วก็พอดูจากสภาพรถที่เราเห็นในข่าวที่เราเห็นในโลกโซเชียล ก็มีคนถามถึงเรื่องของถุงลมนิรภัยของรถคันนี้โอ้โหจากพัทยามาอยุธยาเลย ครับ อ่า
เพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยจุดที่เป็นที่นั่งคนขับถุงลมนิรภัยไม่ทำงาน

สอบพบว่าม่านถุงลมด้านข้างทำงาน
แต่ถุงลมด้านหน้าไม่ทำงาน
จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่า
มีการชนจากด้านข้างอย่างรุนแรง

เป็นการชนด้านข้าง เนี่ยค่ะ ไปดูคลิปก่อนดูคลิปก่อน

ก็เลยทำให้ถุงลมด้านหน้าไม่ทำงาน
เพราะไม่ได้ชนด้านหน้าโดยตรง
เซ็นเซอร์ก็เลยไม่ได้รับข้อมูลที่จะปล่อยถุงลม
เดี๋ยวจะส่งทีมวิศวกร
เดินทางไปประสานกับกองพิสูจน์หลักฐาน

และดูการทำงานของระบบต่างของรถคันที่เกิดเหตุนะคะ

จากสภาพรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สภาพคือพังเสียหายทั้งคัน
ม่านนิรภัยด้านข้างรถจะทำงาน
แต่ม่านนิรภัยด้านข้างรถ
จะสามารถช่วยลดความรุนแรง
ของรถที่วิ่งมาประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
ถ้ารถขับมาเร็วกว่านั้นมันก็ไม่ช่วย
คือถ้าแรงกระแทกเข้ามาจากด้านข้าง

ขาวตรงกระจกขวามือเนี่ย

นี่คือม่าน ม่านด้าน ข้าง ที่มัน จะช่วย ลดแรงกระแทกใช่ ค่ะ ด้าน ข้างมันทำงาน
ถ้ามีการชนกันเกิดขึ้น
แต่ที่คนเขาตั้งข้อสังเกตก็คือว่า

ที่มีถุงลมใหญ่ส่วนมากเราจะรู้จักอันนี้

ทำไมไม่เด้งปึ้งออกมาเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้

ใช่ค่ะเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึงจะทำงาน
แต่ว่าถุงลมเหล่านี้เนี่ยจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อ
รถคันนั้นขับมา หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่ถ้าขับเร็วกว่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะช่วยไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
แสดงว่ากรณีของน้องอินเนี่ยแรงกระแทกมาจากข้างแน่นอน
เพราะม่านถุงลมนิรภัยที่เป็นม่านด้านข้างทำงาน

ก็เป็นภาพที่มีการจำลองเหตุการณ์
สำหรับรถเวลาเกิดไปชนหรือเกิดอุบัติเหตุ
ถุงลมจะทำงานลักษณะไหนยังไง

คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะก็เป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงชื่อดัง

คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
บอกว่ารู้จักกับน้องมาตั้งแต่เด็กนะคะ

สามวันก่อนยังกินข้าวยังคุยกับน้องอยู่เลยค่ะ

ก็ตอนเช้าวันนี้เนี่ยคนในมูลนิธิโทรศัพท์มาบอก
ว่าน้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียใจมาก

คุณดินเองเคยนั่งรถคันนี้ไปกับน้องนะคะ

แล้วคุณบินบอกว่าคือน้องขับรถค่อนข้างเร็วอะค่ะ
แล้วก็เพิ่งขับรถได้ไม่กี่ปี
เพิ่งยี่สิบทำใบขับขี่ได้ก็สิบแปดอะเนาะ

ก็เคยเตือนน้องไปแล้วเรื่องของการขับรถ
แล้วก็จากการคุยกับแม่ของน้องอินก็รู้ว่า
วันเกิดเหตุน้องขับรถไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ปีที่แล้วเราก็นั่งรถกับเขา
เราก็รู้ว่าเฮ้ยเขาขับรถแบบ

คนขับรถใหม่มันจะเหมือนกับจะไม่ค่อยอะไรมากเท่าไหร่ในการแซงในการอะไรเนี่ย
เราก็เตือนน้องอินขับรถรู้ว่าเร็วขับได้
แต่เราต้องรู้ว่าเออควรอันไหนไม่ควรแซงอันไหนแซงอะไรประมาณอย่างนี้
แล้ววันหนึ่งผมก็ยังบอกแม่บอกแม่

พอดูเขาขับรถเลยบอกโอ๊ยปล่อยเขาเถอะ
เดี๋ยวเขาก็นั่นเองเราก็โอเคไม่เป็นไร
จนกระทั่งเมื่อเช้ารู้ข่าว
สำหรับน้องอินนะครับนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการี
ก็เสียชีวิตในวัยยี่สิบปีนะฮะอ่า
ส่วนนี้คือแฟนนุ่มนะครับ
เสื้อสีดำที่อยู่ในจอด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ
เป็นเพื่อนชายคนสนิทชื่อว่าเบลนะครับ
ก็เดินทางไป ดูศพของน้องด้วยนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าพอทราบข่าวตอนเช้าก็ตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าน้องอินจะด่วนจากไป
เพราะว่าเมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้นะฮะ

โดยน้องอินบอกว่ากำลังเดินทางจะไปส่งเพื่อนที่พระนครศรีธุยา
ไม่ได้มีลางสังหรณ์หรือว่าลางบอกเหตุอะไรว่าน้องอินจะมาเสียชีวิต
โดยตัวเขาบอกว่าน้องอินเพิ่งจะมีรถยนต์ได้ไม่นาน
รถยังไม่ค่อยเก่ง แต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนขับรถเร็ว
ประมาณเกือบตีหนึ่งครับ ตอนนั้นพูดคุยเรื่องอะไรกัน เรื่องงานเฉยๆครับทั่วไปเลย แต่เขาไม่ได้บอกว่า คือเขารู้ผมรู้อย่างเงี้ยว่าเขากำลังขับรถไปพัทอยุธยา ตอนนั้นอยู่ในรถกันกี่คนเขาบอกไหม ไม่บอกครับ
ปานกลางครับแต่ขับรถไม่ค่อยแข็ง ปีเดียวครับ ใน เฟซบุ๊ก ของเบลก็ยังได้โพสต์ข้อความไว้เมื่อช่วงเช้า
ตอนที่ทราบข่าวนะครับบอกว่าช็อกมาก
แล้วก็ได้โพสต์รูปภาพขาวดำที่ถ่ายคู่กับน้องอิน
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์แล้วก็มองตากัน
ใจหายและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกหดหู่จนบอกไม่ถูกลำบากใจเหลือเกิน
ไม่คิดว่าจะต้องจากกันเร็วขนาดนี้

เดี๋ยวจะดูแลให้เองหลับให้สบาย
ขอให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีไม่ต้องกังวลอะไร
และขอให้มีความสุขบนสวรรค์
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตที่ทำให้รู้สึกดี
เป็นกรยานมิตรที่ดีต่อกันมาโดยตลอด
ภาพถ่ายนี้จะไม่มีวันลืม